ไปบนบานสารเก่าอะไรเอาไว้ก็ต้องแก้บนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ถ้าเกิดว่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
มันเป็นสิ่งที่หลายคนฝันใฝ่ใช่
อย่างคนคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ต้องไปแก้บน
ที่ไหนอะวัดหว่างลม
อ่าวัดดังอีก แล้ว มีชื่อ ย่อ

ใช่ครับเนี่ยฮะโอ้โหบอกเลยนะ
ต้องถูกใจพ่อปู่แม่ย่าแน่

มาทำการแสดงที่นี่กับการแก้บนถวายให้แก่
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา

อยู่ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
คนที่ว่าจ้างมาก็คือเขาดวงดี
ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
คนที่ถูกบอกชื่อไปเลยเพราะแกบอกว่าบอกได้สบาย

นี่คุณพี่ทองศรีบุญล่า

คุ้นหน้าคุ้นตากันดีในวัดแห่งนี้

แกขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ที่วัด วัดหว่างลมนี่แหละ

คือวันนั้นนะพี่ทองศรีก็เล่าว่า ก่อนที่จะประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ผ่านมานี่แหละพี่แกก็ขายลอตเตอรี่อยู่
ขายไม่หมดอะเหลือเพียบเลยนั่งเศร้านั่งหมองใครมองก็ไม่สน
พอได้ยินเสียงประกาศผลรางวัลเท่านั้นแหละ
ความเศร้ากลายเป็นรอยยิ้มรอยยิ้มที่เปื้อนน้ำตา
กลายเป็นคนที่กลายเป็นไบโพล่าสองบุคลิกเฉยเลย
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขายได้ก็กินเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
คือจากร้ายกลายเป็นดีเพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอะดิ
เขาบอกว่ารับไปหน่อเลยนะสิบสองล้านบาท

พี่แกก็เลยจ้างละครรำคณะฉลองศิลป์ชุดใหญ่มารำแก้บน
ถวายให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
พร้อมกับนำเครื่องเส้นไหว้กล้วยหอมร้อยหวีมาถวายแบบนี้แหละครับ
แสดงความยินดีนะแต่ยังไงซับ
ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะอย่างที่ผมบอก

ใช้สถานการณ์ดีกว่าค่ะคุณ มันยัง

เพราะฉะนั้นควรอยู่ห่างกันไว้
เอาเป็นว่าถ้าจะไปแก้บนอะไร
ที่จะต้องจ้างนางรงนางรำมามันอยู่กันเยอะหลายคน

ช่วงนี้ก็อยากให้อยู่บ้านกันละกันเนาะอย่าเพิ่งออกไปไหนกันเลย
ถึงแม้ว่าคนจะได้โชคได้รับถูกไปเก็บเงินไว้ใช้ก่อนก็แล้วกัน